ถามคุณผู้ชมแบบนี้พร้อมหรือยังครับ ทั้งสองท่านพร้อมหรือยัง ดิฉันพร้อมมาก
วันนี้เป็นวันแห่งความโชคดี นะฮะเพราะว่าเรามีเรื่องของตัวเลขมาฝากคุณผู้ชม อืม
เป็นวันแห่งความหวังของทุกคนนะฮะเอาไปดูหน่อยว่า
แต่ละพื้นที่เขามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรแล้วก็มีตัวเลขปรากฏออกมาให้ได้เห็นอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
ที่เห็นนี่คือมะม่วงเบาที่ออกผลกลางกิ่งเลยครับรวมหกผล
ที่มันแปลกคือมันไปออกกลางกิ่งครับคุณผู้ชมคือคนเห็นก็ก็ประหลาดใจนะ
เจ้าของเองก็ประหลาดชาวบ้านก็ประหลาดโดยเฉพาะนางสาว มนัชยามีชูนะ
ซึ่งเป็นหลานของเจ้าของบ้านเขาบอกว่าลุงเนี่ยนะคือนายละอองเนี่ย
ปลูกมะม่วงต้นนี้เอาไว้หน้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบทับสอง
หมู่สองตำบลนาข้าวเสียอำเภอนายงจังหวัดตรังปลูกมะม่วงมานานกว่าสิบปีแล้ว
มากกว่าสิบปีด้วยแล้วก็ไม่เคยเห็นผลมันออกกลางกิ่งแบบนี้ครับ
นะฮะแล้วพอชาวบ้านทราบข่าวก็พากันไปดูสิครับ
ไม่ได้อยากกินมะม่วงนะเอ๊ะมันมีเลขอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะมันมีกี่ผลน่ะนั่นสิคะนะฮะไปตีเป็นเลขครับ
นำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อแต่ที่มันน่าสังเกตคือจำนวนของผลมะม่วงเนี่ย
หกผลไปตรงกันกับตัวเลขของบ้านเลขที่ หนึ่งหกศูนย์ทับสอง อืม
คนก็เอาเลขหกไปเป็นตัวตัวตั้งก่อนแล้วที่เหลือก็ว่ากันไปตาม
แล้วแต่คนว่าจะไปตียังไงมะม่วงหกผลนะมีหกแล้วนะครับ
พาไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชม
วังจำปาแม่เฮียนะคะอำเภอสันกำแพงก็เนี่ยมีชาวบ้านทยอยไป
โชคขอลาบขอพรจากต้นตะเคียนทองค่ะ
มีคนโชคดีถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามกับพ่อเท่าสมพรปาลีอายุเจ็ดสิบสองปี

เท่าบอกว่าเลขเด็ดนะที่ชาวบ้านเขาเห็นกันงวดนี้เนี่ย
มีเลขอะไรบ้างล่ะ สองแปดสี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เลขสามห้า อะไรฮะ โอ้โห
นอกจากนี้ก็ยังมีเลขชุดสุดท้ายที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
เขามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เห็นด้วยเป็นตัวเลขเนี่ยค่ะ
ขูดขูดถู เป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นห้า ค่ะ นะฮะอ้าวแล้วแต่
คุณผู้ชมจะพิจารณาเอานะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมไปต่อกันที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
ที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกนะคะ มีชาวบ้านแห่ไปขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีกันคึกคักทั้งวันเลย คนที่มาขอโชคลาภเนี่ย
เขาก็ช่วยกันเขย่าเซียมซีกระบอกยักษ์ขอเลขเด็ดกันด้วยนะคะนายสิทธิพรเกิดพงศ์ประธานกรรมการวัดบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่วัดเนี่ยมีกระบอกเซียมซีขนาดปกตินั่นแหละ เออ โอ้โหนี่มันใหญ่อย่างนี้นะ
แต่ปรากฏว่ากระบอกเซียมซีหายเรื่อยเลยค่ะไอ้กระบอกปกติอะ ว่า ครับ
วางไว้เอาหาอีกแล้ววางหาอีกแล้วเอ้าแก้ปัญหามันซะเลยละ
กันเนี่ยค่ะเขาบอกหายไปเป็นร้อยอันเอาอันใหญ่ไปเลยป้องกันการศูนย์หาย
มันใหญ่ไปไหมล่ะแล้วมันจะออกไหมล่ะเนี่ย ออกอยู่ เอาก็เก๋ดีไงก็ออกเห็นไหม
บอกว่าอันเล็กก็ยังคงมีอยู่นะยังมีไว้ให้ขโมยกันอยู่หรอ
ดิฉันก็กังวลอย่างเดียวนะอันใหญ่เนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวมันเสี่ยมเซียมซีอยู่มันจะตีเข้ามาที่หน้า
เออ อะรวมถึงอ่างน้ำมนต์ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะอันนี้มองเห็นตัวเลขกันบ้างไหมเนี่ย
เขาหยดอะไรลงมาเอาอ่างน้ำมนต์อุ้ย ต้องเอามือถือไปสแกนก่อน
แน่นมากเลยนะคะเนี่ยอยู่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เลขที่ออกได้โอ้โหดูยังไงอะคุณ
นี่เขาถ่ายแล้วเขาปริ้นต์มาแปะให้ดูเลยว่าเห็นอะไร

โอ้โหแล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ย เอ้าผมพาไปคำชโนธดีกว่าครับ
สำนักสงฆ์พุทธอุทยานคำชโนธสองนะฮะ
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาย้ำว่าคำชโนธสองนะครับ
ก็คึกคักเหมือนกันแล้วฮะมีชาวบ้านนักท่องเที่ยวพากันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ชาวบ้านหลายคนไปส่องหาเลขเด็ดด้วยการโรยแป้งตามต้นชะโนดครับ
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคที่นี่เขาเห็นกันหลายเลขเหมือนกันนะขออนุญาตบอกนะฮะ
เขาเห็นเป็นเจ็ดสองสองก็มีสี่หกก็มีเนี่ยใต้ต้นนี้ฮะห้าศูนย์เจ็ดก็มีสามเจ็ดก็มีนะครับ
ก็แล้วแต่คนจะจะเห็นมันก็แตกต่างกันไปอะ นะฮะ แม่ช่วงนี้แป้งขายดีนะ
ไปดูอีกหนึ่งจุดอย่างต้นตำรับแล้วจะบอกว่าแรงศรัทธายังเหนียวแน่นอย่างต่อเนื่อง
นี่ไงคุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นภาพนี้คนหลั่งไหลไปไม่ขาดสายเลยนะคะ
วังนาคินคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก็มีทั้งชาวบ้านในพื้นที่นักท่องเที่ยวต่างถิ่น
ไปไหว้ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมา
ไม่ขาดสายแบบนี้นะคะด้วยแรงศรัทธาจริงค่ะ
และจุดที่ทุกคนนิยมไปนะต้องแวะไปแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดเนี่ย
มีสามจุดหลักที่ไหนบ้างก็คือจุดแรก
บริเวณลานพิธีบวงสวงจุดนี้ค่ะต่อมาบริเวณหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่า
แล้วก็จุดที่สามคือพลาดไม่ได้เลยนี่ไง รอบต้นมะเดือยักษ์ต้นไทรล้มค่ะ
แล้วบริเวณต้นไสคุณนี่ค่ะเอามือถือไปส่องไปสแกนแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเลขนี้ที่ได้เนี่ยงวดนี้ที่ได้เนี่ย
เลขสำหรับต้นไสเนี่ยก็คือห้าศูนย์เจ็ด ส่วนน้ำตาเทียนเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ส่องไปในขันน้ำมนต์แบบนี้คุณดูสิเลขอะไรเนี่ย
เลขไทยเลขอาราบิกเลขอะไรก็แล้วแต่
แต่เขาบอกว่าที่ส่องกันได้เนี่ยคือ
เออนะฮะปิดท้ายกันหน่อยครับที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ค่ำเมื่อวานขึ้นมาหอน ขึ้นมาหอนคนเยอะมาก อ่า หอนเก่ง
บรรยากาศก็คึกคักเหมือนกันนะฮะชาวบ้านนักเสียงโชคก็ไปไหว้
ไหว้ขอพรโชคลาภจากพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งประดิษฐานอยู่บนสาราการประเรียนครับนะฮะ
ส่วนที่หน้าสาราการประเรียนก็จะมีผู้ค้านำลอตเตอรี่ไปขายกว่าหนึ่งร้อยแผงนะฮะ
ก็ให้ชาวบ้านไปเลือกซื้อตามใจชอบเลยอ่า
พ่อค้าบอกว่าเลขเด็ดงวดนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ
มีหกหกแปดห้าแล้วก็สามสองนะครับ
อันนี้ก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะเป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับ
นักข่าวเราก็ไปเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ขอให้บ่ายนี้ทุกคนโชคดีครับ นะฮะ ค่ะปังๆรวยๆเห่ง